การซ่อมแซมบ้านให้คนอยู่อาศัยเกิดความสุขเนี่ย

ครับ คู่มือซ่อมบ้านสร้างสุขตอนที่สอง
จะมาแนะนำวิธีการในการสำรวจตรวจสอบ
ก่อนที่จะซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหาย
จากเหตุอุทธกภัยในพื้นที่ภาคใต้นะครับ
วันนี้เรายังคงอยู่ต่อเนื่องนะครับ

โอ้โหเมื่อวานเดี๋ยวขออนุญาตทบทวนให้คุณผู้ชมฟังหน่อยนะครับ
ว่า ห้า ขั้นตอนแรกในการที่จะตรวจสอบสภาพบ้าน
หลังจากที่น้ำท่วมก็คือ หนึ่ง ตรวจสอบสภาพโดยรวม
ตรวจสอบระบบไฟฟ้า สาม ตรวจสอบระบบประปา

และห้านะครับเรื่องของประตูแล้วก็หน้าต่าง

วันนี้อีกห้าลำดับสำคัญ

จะเป็น ห้า ลำดับสำคัญที่ต้องตรวจสอบกันต่อ

ผมวันนี้ก็จะมากล่าวเป็นลำดับที่หกนะครับ
เรื่องของการบำรุงรักษาพื้นนะครับครับ
อันดับแรกนะครับพื้นเนี่ยครับเราควรจะต้องพิจารณาก่อน
เรื่องของพื้นในบ้านหรือนอกบ้านนะครับครับ
ถ้าเป็นพื้นที่เป็นซีเมนต์นะครับ

ถ้าแตกร้าวขนาดใหญ่นะครับ
ก็อาจจะต้องหาช่างนะครับ มาทุบแล้วก็ ซ่อมใหม่นะครับครับ
แต่ถ้าเกิดมีรอยล้าวไม่มากนะครับ
ก็อาจจะพิจารณาซ่อมแซมเป็นบางจุดนะครับ
ถัดมานะครับพื้นที่เป็นพื้นภายในบ้านนะครับ อ่าครับ
อันนี้ควรจะพิจารณาเหมือนกันว่า
วัสดุที่เราใช้เนี่ยเป็นอะไร นะครับ อะไรบ้างอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องเซรามิกนะครับกระเบื้อง ครับ

วิธีการก็อาจจะเข้าไปสำรวจในบริเวณยาแนวนะครับ
ว่า มีการแตกร่อนหรือไม่นะครับครับ

ถ้าเกิดมีการแตกกระเทาะเนี่ยครับ
เสียงก็จะแตกต่างกันไปไม่แน่นนะครับ
อาจจะต้องใช้วิธีการเปลี่ยนใหม่นะครับ
ส่วนลำดับถัดไปถ้าเกิดเป็นพื้นที่เป็นไม้ ไม้

อาจจะต้องพิจารณาถึงถึงเรื่องของระยะการแช่น้ำนานหรือไม่นะครับ

อันนี้ก็ต้องรอให้พื้นคอนกรีตแห้งก่อนนะครับ
แล้วก็ค่อยหาช่างมาเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง
จากพื้นแล้วดูอะไรต่อในบ้านของเราสำรวจตรวจสอบนะฮะ
ครับผมลำลำดับถัดไปนะครับอ่า
เราจะไปดูกันเรื่องของการดูแลรักษาผนังฝา หรือฝ้าเพดานนะครับ ครับอ๋อครับ
พวกนี้นะครับในงานของผนังนะครับ
อาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับครับ
วิธีการสังเกตก็คืออาจจะดูเรื่องของรอยแตกร้าวนะครับ
ถ้าเกิดเป็นรอยแตกร้าวไม่ใหญ่นะครับ

พวกนี้เราก็สามารถซ่อมแซมนะครับ
แล้วก็ทาสีใหม่ได้นะครับครับ
แต่ในกรณีที่รอยแตกร้าวอาจจะเป็นรอยแตกร้าวขนาดใหญ่
แล้วก็มีการขยายอันนี้ก็อาจจะต้องหาทางวิศวกรโครงสร้างนะครับ
ครับ เข้ามาตรวจสอบให้ก่อนแล้วก็ค่อยดำเนินการแก้ไขใน step ถัดไป นะครับครับครับ
จากเรื่องของฝ้าเพดานพื้นเราก็สำรวจไปแล้ว
ผนังฝ้าเพดานภายในบ้านทั้งนอกบ้านสำรวจไปแล้ว
ขั้นตอนต่อไปที่เราจะต้องออกไปสำรวจบ้านของตัวเองคืออะไรครับ ครับผม
อีกอันดับหนึ่งนะครับเป็นอันดับที่แปดนะครับ ครับ แปดแล้วฮะ
เป็นเรื่องของการตรวจสอบรั้วแล้วก็ กำแพงบ้าน อืมครับ

เพราะว่ากำแพงบ้านเนี่ยครับก็ถือว่าเปรียบเสมือนเขื่อนที่กันน้ำนะครับ
แต่ถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องการร้าวหรือว่าการล้มนะครับ ครับ
ถ้าเกิดมีลักษณะไม่เยอะมีลักษณะการเอียง
ก็อาจจะหาค้ำยันไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ค่อยซ่อมแซมภายหลังนะครับครับ
แต่ว่าถ้าเกิดมีการล้มโดยมองเห็นชัดเจนนะครับครับ
อันนี้เนี่ยก็อาจจะตัดส่วนที่ยังไม่ล้มออกไปนะครับ
เพื่อไม่ให้ดึงมาล้มด้วยกันอย่างเงี้ยครับ อ๋อ
แล้วก็ ค่อยเอ่อหาช่างมาซ่อมแซมอีก อีกทีหนึ่งนะครับ ครับอืมครับ
แล้วก็ในเรื่องของสภาพดินนะครับแถวบริเวณฐานรั้วนะครับ

ใช่ครับก็ คงต้องพิจารณาว่ามีดินเป็นช่องโหว่ครับ
สูญเสียไปกับน้ำหรือไม่นะครับ ครับ
ถ้าพิจารณาแล้วไม่ได้ไปสูญเสียเรื่องของโครงสร้าง
ไม่ได้เสียหายก็อาจจะพิจารณาถมปรับที่ใหม่
ครับอันนี้ลำดับที่แปดแล้วนะฮะ
สำหรับเรื่องของการดูแลก่อนที่จะซ่อมแซมจริงนะครับ

ลำดับที่ เก้า ที่เราต้องไปดูคืออะไรครับ?

อันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องกลับไปดูเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ ภายในบ้านแล้วนะครับอ๋อ ครับ
เฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านเนี่ยครับก็อาจจะต้องกลับไปดูอีกทีหนึ่ง
โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นเฟอร์นิเจอร์จำพวกโซฟา
ที่นอนประเภท นวมหรือหรือหรือสามารถดูดซับน้ำได้พวกนี้ครับ
ไม่แนะนำให้กลับมาใช้ใหม่นะครับ

แต่ก็ยังสะสมเชื้อโรค
ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายในระยะยาวได้นะครับครับ

อันนี้ก็อาจจะต้องไปพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเกิดการบวมเปื่อยเสียรูปหรือไม่นะครับ
ถ้าไม่มากนะครับอาจจะซ่อมแซมเป็นบางจุดนะครับ
แต่ถ้าเกิด มากๆนะครับก็อาจจะแนะนำให้เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนไปเลยใช่ไหมฮะ ข้อ
ครับหลักประการต่อไปที่จะต้องสำรวจตรวจสอบคืออะไรครับ
ครับผมในอันดับสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของการดูแลตรวจสอบในเรื่องอื่นๆนะครับ ครับ อา

อันนี้เนี่ยอาจจะพิจารณาในเรื่องของขยะนะครับ
ขยะนี้อาจจะมาทั้ง มากับน้ำนะครับหรือไม่ก็เป็นขยะที่เกิดขึ้นภายในบ้านนะครับครับ ครับ
อาจจะต้องจำแนกขยะเนี่ยครับให้ถูกประเภทนะครับ
ครับ แล้วก็นำไปกำจัดทิ้งเพื่อไม่ให้เกิดการสะสม เชื้อโรคนะครับ แล้วก็สัตว์ที่ไม่พึงประสงค์ นะครับครับ ครับ
นอกจากนี้ก็อาจจะเป็นบรรดาสวนด้วยได้ไหมฮะ
ในแง่เรื่องของเอ่อสวนนะครับ ถ้าเกิดเป็นต้นไม้ที่เล็กๆนะครับอาจจะจมน้ำไปหลายวันนะครับครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็อาจจะพิจารณาเป็นเรื่องของการปลูกใหม่ นะครับครับ
และก็ถ้าเป็นต้นใหญ่ๆเนี่ยครับพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องพิจารณาว่ายังมีน้ำอยู่หรือไม่ นะครับครับ
หรือว่าเขาเอียงเขาเริ่มโค้นลากถูกถอนขึ้นมาหรือเปล่า
ครับถ้าเกิดเป็นการเอียง เอ่อพวกนี้นะครับอาจจะแนะนำให้ทำไม้ค้ำยันก่อนนะครับ แต่ ครับ อืม
ในช่วงนี้นะครับก็ยังไม่ควรที่จะใส่ปุ๋ยนะครับก็จะทำให้เสียหายได้นะครับ ครับ อืมครับ
มีความปรารถนาดีในการส่งมอบให้กับพี่น้องในภาคใต้ แล้วก็พี่น้องที่ประสบอุทกภัยหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา ก็จะมีหนังสือแบบนี้แนะนำให้ด้วยนะครับ
ก็สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง
ท้ายสุดตรงนี้คุณสุรินอยากพูดอะไรให้กำลังใจพี่น้องภาคใต้
บอกว่าพูดเป็นภาษาใต้ได้เลยนะฮะ

ก็เข้าเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องชาวใต้นะครับ
ในการฝ่าฟันให้ผ่านพ้นวิกฤต
ทางนี้เนี่ยทางบริษัทก็ได้ช่วยเหลือ
เป็นการบรรเทาให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบอุทกภัยนะครับ
เรามีคูปองสินค้าราคาพิเศษนะครับ
พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัยนะครับ
สามารถสอบถามได้ที่หน่วยงานราชการครับ

ความรู้ในการดูแลซ่อมแซมฟื้นฟูบ้านเรือนของประชาชนมาสองวันแล้ว
นี่แหละครับคือสิ่งสำคัญนะครับแม้น้ำจะมามากแต่น้ำใจก็มามากเช่นเดียวกัน
แม้น้ำจะลดลงไปแล้วแต่น้ำใจยังไม่ลดนะครับ